สุดท้าย
สุดท้าย

สุดท้าย
สุดท้าย

สุดท้าย

สุดท้าย

ฆ่าจะตายทำไมมีลูกมีเมียไหม
ไปได้แล้วเหรอเขาบอกเขาไปได้แล้วเขาก็เดินเขาเดิน
มาเลยนะหนูเห็นว่าเขาเดินมาแล้วนะแล้วอยู่อยู่เขาก็นอน

ไปกลาง

ตร ลูกเขยก็เดินออกมานั่ง

แม่ยายก็บอกว่ามันมีปัญหาเรื่องของความหึงหวงกันนี่แหละ
คือตัวลูกสาวของแม่เนี่ยทำงานร้านอาหารทำงานกลางคืน
ลูกเขยก็เลยเหมือนกับว่ากลัวจะมีชายอื่นมาติดพันธุ์ก็เลยทะเลาะกันบ่อย
น่าจะเป็นเรื่องของความน้อยอกน้อยใจและความหึงหวง